แม่บ้านประจันบาน

ลูกกาวจะมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามมาแบ่งปัน

แล้ววันนี้นะคะจะมาขจัดปัญหาของคุณสาวที่ย่างเข้าสู่วัย
นี่ไงลูกกาวเขาถึงได้สมยานามรวยสวยเก่งเฮงผัวรัก

ใช่เลยบางคนเนี่ยแบบอายุยี่สิบก็มีปัญหาแล้ว
จริงแล้วบางคนเนี่ยนะคะคือเวลามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องผิวพันธุ์เนี่ย
เขาจะบอกว่าอ๋อปัญหาเกี่ยวกับริ้วรอยใช่ไหม ใช่ไหม

ลืมดูแลเกี่ยวกับเรื่องจุดด่างดำฝ้ากระ
แต่ว่าคนอยากจะได้แบบว่าวิธีการที่มันรวดเร็วทันใจ
เวลามันเกิดปัญหาขึ้นเกี่ยวกับฝ้ากาดจุดดังดำอย่างนี้คุณผู้ชมคะ

เขามีแนะนำเลยนะว่าไปเลเซอร์เลยนะง่ายเนี่ยเอ๊ะทำไม

ทำเลเซอร์ได้ผลของมันเนี่ยมันก็ดีจริงคุณแม่
คือผลของมันเนี่ยนะวันเดียวมันก็เห็นผลแล้ว
แต่ว่าคุณหมอบอกว่าอะไรหลีกเลี่ยงแสงแดดห้ามโดนแดด
หลังทำเลเซอร์ที่ต้องแบบอยู่ในบ้านอย่างเดียว

แล้วกาวนะคือไปเสิร์ชหาคือว่าเราทำเลเซอร์ไปแล้วใช่ไหม

มันก็ดีแต่ว่าผล มันดีแต่ว่าเราใช้ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไงอืม
เราก็เลย มันก็กลับมาเป็นอีกใช่ไหม
มาเป็นอีกเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันจะต้องหาครีมที่มันแบบว่าโดนใจเราอะ

เขาก็บอกว่าครีมนั้นดีครีมนี้ดีเอามาลองใช้ อืม
พอใช้แล้วเป็นยังไงอะมันดีแค่แป๊บเดียว

คุณแม่เคยเจอมันเหมือนกับว่าเป็นกรดเขาเรียกอะไรนะกรดผลไม้อะลอกออกไป

หน้าเหมือนใสขึ้นแล้วปรากฏกลับมาหนักกว่าเดิมก็มี

แม่คะนี่ของกาวเองเอามาจากที่บ้านเลย

เอามาให้คุณแม่ดูนี่แหละตัวนี้ทำให้กาวสวย

ต้องไปญี่ปุ่นแล้วมันแพงมันแพงเราต้องทานเยอะ

คุณแม่คะเขามีรีวิวจากบล็อกเกอร์ชื่อดังด้วยนะคะ
เขาบอกว่าเนื้อครีมเนี่ยซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนาคุณผู้ชมคะ
แล้วก็ข้างแก้มที่เคยแห้งเนี่ยนะ
ชุ่มชื้นขึ้นอิ่มน้ำขึ้นมีความกระจ่างใสขึ้นด้วย
ใช้แล้วเนี่ยให้แบบให้คะแนนนะ สี่จุดห้า ไปเลย
แล้วก็บอกว่าหลังใช้นี่นะคะจุดด่างดำแลดูจังลงด้วย

นี่เลยแม่ เนื้อครีมเขาดีมากๆเลยนะ
ดูนะ ค่อยๆ ทาลงไปแบบนุ่มละมุน

ละเมียดละมัยรู้สึกว่ามันซึมเร็วมาก
แล้วก็สบายผิวมากเลยนะคะเนี่ย
ดูสิคะกลิ่นก็ดีด้วย
แล้วก็แบบว่าดูดิกระจ่างใสเลย

ปกติแล้วเนี่ยใช้รองพื้นเบอร์สี่

ช่างแต่งหน้าทักเลยบอกว่า

ผสมกัน ผ่องขึ้นกระจ่างใสขึ้น ผ่องขึ้น
แล้วพวกแบบกะฝ้าจุดดังดำที่มีอยู่เนี่ยมันค่อยจางลง
เราก็บอกลาพวกกระฝ้าจุดด่างดำได้

วัยคุณแม่ก็ได้ผลงานวิจัยเขาก็มี
ผลงานวิจัยเขาบอกว่าผิวดูชุ่มฉ่ำน้ำขึ้นนะคะ
ทันทีหลังที่ใช้นะคะดูกระจ่างใสขึ้นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ของผู้ใช้เปล่งประกายมีออร่าในหนึ่งสัปดาห์ค่ะคุณแม่ค่ะ

ชอบจังเลยที่บอกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์

เราก็ต้องไปเสิร์ชดูก่อนว่าเฮ้ยเขามีผลงานวิจัยหรือเปล่า
ปลอดภัยหรือเปล่ามาจากธรรมชาติหรือเปล่า
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะพวกฝ้าจุดด่างดำมันต้องใช้เวลาเหมือนกันนะ
ไม่ใช่แบบว่าป้ายไปปุ๊บจะให้ลอกหายไปเลยอย่างนั้น
ไม่ได้ไม่ได้วิธีใช้ง่ายมาก
ล้างหน้าก่อนนอนทาปุ๊บแล้วก็นอนไป
ตื่นมาล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็ทาอีกทีหนึ่ง

ลูกกาวเราคนกันเองลูกกาวจะต้องมีโปรโมชั่นดีอะไรมาฝากคุณผู้ชมนะ
แน่นอนเลยค่ะสิทธิพิเศษวันนี้นะคะคุณแม่ค่ะและคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ
นี่เลยค่ะสวยแพ็คคู่ค่ะ
นี่เลยนะคะห้าสิบสายเท่านั้นนะโทรมาที่หนึ่งเจ็ดแปด
แพ็คคู่แบบนี้นะเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งตกชิ้นละหกร้อยกว่าบาท
นี่ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ราคานี้พิเศษสำหรับแม่บ้านประจันบาลนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เก็บเงินปลายทางช็อปทันทีส่งฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเกี่ยวกับผิวพันธุ์ต่างนานานะ
เพราะฉะนั้นสงสัยนะคะว่าตอนนั้นมีส่วนประกอบอะไรยังไง
เป็นอันตรายไหมอะไรปรึกษาเขาได้เลย
นางได้เลยแล้วก็มีไลน์ด้วยนะ

ต้องบอกวันนี้ลูกกาวทำดีมากคุณแม่ปลื้มใจที่ลูกเนี่ยนะคะ
นำสิ่งดีมาฝากพวกเราเลิศสุดเลยค่ะ
นิดนึงนะเวลาจะไปซื้อครีมตามอินเตอร์เน็ตเนี่ยก็ต้องดูดีด้วยนะคะคุณผู้ชม

ก็ต้องดูด้วยว่าเขามีผลงานวิจัยหรือเปล่า
มีรีวิวที่น่าเชื่อถือหรือเปล่านะคะแล้วก็มีออยไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องอย่างที่บอกว่าเราอัปเดตกับเรื่องความสวยความงาม
เราก็ลาคุณผู้ชมเลยก็แล้วกันเนาะ

ใช่นะวันนี้เราทั้งสองคนและแม่บ้านประจันบาลลากันไปก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ยังอะ ตอนนี้ก็ผัดไปเรื่อย

เราจะเอาออกมาพักไว้ก่อน มีมีเครื่องกรองพิเศษเหรอ ขนจมูกครับ อยู่ มีฟิลเตอร์ มีฟิลเตอร์
พิษเป็นหนักมาก

ครับ